รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย

เดี๋ยวโทรเยอะมันจะเปลืองค่าโทรศัพท์น่ะนะเบิร์ด
เดี๋ยวนี้ไม่รู้จักแบบประหยัดประหยัด

เฮ้ย อีระเบิด
ไอ้นี่ฉลาด

นี่ จะไปเมืองนอกเนี่ย ไม่นะ

ระเบิดขอจับมือหน่อยสิ เนี่ย ทำไม
จะเอามือมาโอ้ย

หักทั้งภาษีหักทั้งมาสายหักทั้งขโมยของ
ดูชีวิตยังมีเงินไปเที่ยวตั้งอเมริกา

มาอยู่กับเป๊กมาทำงานกับเป๊กแล้วชีวิตดีขนาดนี้

นี่ค่าตั๋วเครื่องบินไปกลับก็

เดี๋ยวพี่บ้าปะเนี่ย จะขึ้นเครื่องบิน ทำไมอะ

บอลตรงนั้นไม่มีแม่น้ำ

เมกะบางนาจะไปเมกะบางนา
เดี๋ยวตอนแรกรำคาญตัวนี้

กิน อะไรก็ได้ กินอะไรอยากกินอะไร
เจ๊แต่เอาที่มันราคาซอฟต์หน่อยอะ

แต่ว่าหลักเขาเลยคือเป็นแป้งที่เอามาบิด

มีหลายรสหลายเซตหลายมิกให้เลือก
รู้คำตอบก็เข้าเฟซบุ๊กแล้วกดติดตามเพจแกงป่วนด้วนราคา
และกดไลค์กดแชร์คำถามข้อนี้แล้วพิมพ์คำตอบลงในคอมเมนต์
ถ้าคุณทำตามกติกาและตอบคำถามได้ถูกต้อง
ก็รอลุ้นกิฟต์วอเชอร์มูลค่าห้าร้อยบาท
มีเวลาร่วมสนุกถึงเที่ยงคืนของวันที่เทปนี้ออกอากาศ
ทางไทยรัฐทีวีเท่านั้นไม่ต้องตอบคำถามเป็นสิบข้อ
เงินรางวัลก็ไม่ต้องแบ่งใครแล้วจะช้าอยู่ทำไม
ผู้เข้าแข่งขันนักช็อปของเราคนต่อไปค่ะ
บอกได้เลยว่าเธอมีดรีกีเป็นนักแสดงมากฝีมือ
และยังเป็นนักร้องเสียงดีอีกด้วยค่ะ
สวยและดีขนาดนี้เหมือนเป๊กเลยค่ะคุณผู้ชม
ต้อนรับคุณมินมินทิตา

คือตอนนี้น้ำในหูโพรงมากเลยนะคะ

คือผมไม่เท่าไหร่ค่ะคือหน้ายังอยู่ใช่ไหมคะ
คือเมื่อกี้สะบัดหน้าแรงกลัวความเหี่ยวจะกระเด็นติดไปถึงตรงนู้น

เสียงก็ดีด้วยอะเล่นละครก็คือเลิศมากจริงๆอะ

คุณคะยืนอยู่กันสองคนไม่ชมคุณแล้วจะชมใคร
ชมตัวเองนะคะคุณพี่ก็พี่ก็

เช่นกันนะคะพี่อะไรคะคือหมายความว่าสวยอย่างนี้หรอ
พี่ก็สวย เอ่อร้องเพลงดี เล่นละครก็ได้ทำพิธีกรก็ดีนะคะ

ยิ่งไปกว่านั้นสิ่งที่น่ารำคาญใจที่สุดก็คือ อะไรฮะ

ไม่เป็นไรเดี๋ยวตอนเบรกกองไปแบ่งกันชิม

คุณค่ะปกติช้อปปิ้งเก่งไหม
ไม่ค่อยค่ะจริงเป็นคนไม่ค่อยช้อปปิ้ง

คือ ไปใช้ หนี้ดูแลครอบครัวค่ะ จะเป็นเรื่องนั้นนะคะต้องช็อป บ้างนะดูแล

อาจจะเป็นคนที่ถ้าไปห้างแพงใหญ่เนี่ยเงินจะไม่ค่อยออก

สมกึกสมกัก ใช่แต่ถ้างานตลาดนัด
งานของมือสอง งานแบบว่าของที่เรารู้สึกว่ามีป้ายเซลล์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ อ่าฮะ
อย่างนั้นมีร้านหมดร้านละลายเร็วมากเลย

วันนี้ไม่รู้ว่าคำถามจะเข้าทางคุณมิ้นหรือเปล่านะคะ
ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือกอยู่ทางด้านโน้นค่ะ

ร้านเราเนี่ยยิ่งไม่มีคนไม่มีคนเขาทุกวัน

อย่าว่านับวันเลยดีกว่าตั้งแต่เปิดร้านมาเนี่ย
เอ้าก็ไม่ดีเหรออยู่วัง

วังเวงวังเวง
วังเวงวิ่งอยู่วิ่งวังเวง มัน

ฉันว่าร้านเราจะต้องมีอะไรสักอย่างนะที่แบบ

เออไม่ดูอะของตั้งเยอะ ไม่ใช่อย่างนั้น

อะ อุ้ย

เอ้านี่ลูกค้าเข้ามาเนี่ยเดินไปหยิบให้หน่อยสิ
ผมเห็นพี่มากี่ครั้งพี่ก็ไม่เคยซื้ออะไรเลย

ข้างนอกจะมีแอร์ได้ไงพี่เบิร์ด

ได้ยังไงค่าน้ำมันมันก็ไม่คุ้มแล้ว ใช่

พี่ขายรถซื้อควายเชื่อผม

โอ้โหก็ถึงบอกว่าเอ๊ะมันเป็นอะไร
ต้องจับจ่ายใช้สอยซื้อกันบ้าง

ร่วมเดือนแล้วยอดยังไม่ถึงหมื่นเลยพี่

ไม่ทันเลยใช่ไหมเนี่ย ขาย ขายไม่ทันยังไง
ไม่ทันค่าเช่ากันเลยใช่ไหมเนี่ย ค่าที่ค่าอะไรก็แพงหมด ได้

พี่นุ้ย มีจะช่วยไหมพี่ ไม่ต้องห่วงเลย เอ็งมองข้

เนี่ย เออ เฮ้ย เฮ้ย

ทำได้เหรอ อะไรนะ เดินสวน
เขาเดินเหมือนหมอนรองกระดูกเขาไม่ดีเลยอะ เขาเป็นอาจารย์ จริงๆดูเห็นไหม

นี่แหละ โก

เลยใช่ไหม ใช่

ลูกใครทำอะไร รู้ไหมแล้วลูกเราล่ะ โอ้ยเว้น เล่น
อาจารย์ขาเปี้ย ถ้าอำอาจารย์แล้วอาจารย์จะลื่น อย่าอำอาจารย์ จะลื่นอย่าอำอย่าเดี๋ยวอาจารย์ขาเสีย มีเตรียมตัวด้วย ช่วยบอกพี่อย่าอำอาจารย์ ถ้าอำแล้วอาจารย์จะไปเลย อย่าอำอาจารย์ อ๋อเหรอ อ๋อเหรอ นี่ดีนะสนิทกันไม่สนิทกันมึงโดนแล้ว เกี่ยวกับเรื่องพูดผีปี

ไหม จะบอกให้ร้านนี้มี หลายตัวนะหลายตัวนะ มึงเอามาหลายตัวเลยนะ ใช่ครับอาจารย์ มีอะไรอาจารย์บอกไปเลย ผีเหรอ

เดี๋ยวขอรับโทรศัพท์นิดนึงได้ไหม ได้ได้ได้ได้

ฮัลโหล

วิชาที่อาจารย์ให้ไปนี่พอจะทำมาหากินได้ไหม
เฮ้ย ซื้อบ้านแล้วนะ

นี่แสดงว่าเอาวิชาให้พี่ริวหมดเลยเหรอ?
ปลา อ่าอ่า เฮ้ย

เพราะร้านเราขายเยอะ ไม่ใช่

ไม่ค่อยสนิท เฮ้ยมีอะไรให้อาจารย์ช่วยเหลือ
พี่ครับ ตอนนี้ว่าร้านผมอะเหมือนมีสัมภเวสีมีมนต์ดำ

มันกำลังดูถูกอาจารย์ของเจ้า
มันไม่รู้ว่าอาจารย์เนี่ยปราบมานักต่อนักไม่รู้กี่ตัวกี่ตัวแล้ว

เอาได้เงินไม่ครบเหรอโรงพยาบาล

สิบล้านอะ เออไม่ได้กักไว้เลยไม่ได้กักไว้เลย
อันนั้นส่วนไอ้ส่วนดาวน์รถก็ส่วนดาวน์รถสิ

ดาวน์รถเงินตัวเองไม่ใช่เงินวิ่งไม่ใช่เงินวิ่ง

นี่จะบอกว่าอาจารย์ลงเนี่ยปราบได้

อดีต มีชาวจีนแก่ๆคนหนึ่งมาทำมา โล เฮ้ย
เรือสำเภามาอยู่ณจุดนี้
และตายอยู่ตรงนี้

ทะเลนี่คืออ่าวไทย เฮ้ยเดี๋ยวก่อน

ตอนนั้นเป็นป่าสงวนเป็นป่าสงวน ป่า แล้วเขาทำโรงเรียน
ไม่สัมผัส อาจารย์ช่วยหน่อย เดี๋ยวเขาจะไม่ช่วยแล้วนะเนี่ย

ไม่ทำที่ร้านพี่ให้ลูกค้าเยอะ ไม่รู้อะไรซะ
ค้าเหรอ อ่าฮะใช่สิมึงจะให้ใครอะ

แค่สองวัน ใครโทรมาอีกแล้วเนี่ยอ๋อ

อาจารย์ไม่มีเวลาคุยแล้วเออนะ

โอ้ ยสุดยอดเลย ใครอะให้เขาช่วยดีกว่า

ผีตัวเนี้ยที่มันเป็นผีจีนมาก่อน
ไหม คน จีนใช่ไหม เขาอยู่ที่ไหน เดี๋ยวจะเรียกมันมา คุยอะ นะเขาอยู่ตรงนี้เลยแต่เขาน่าจะเหมือนกับ

เข้าร้านเรา เรา ถึงขายไม่ได้ไง ใครโทรมาอีกแล้วใครโทรมาอีกแล้ว ถูกต้อง อาจารย์เรียกมันมา ปรากฏตัวถูกต้อง โทรละ ตอนนั้นไม่ต้องโทรมาแล้วมึงฝากโทรศัพท์ไว้มึงใครโทรมารับกูหน่อยแล้วกัน เออ นี่อาจารย์ อาจารย์เรียกหน่อย
ธรรมังอิมาพมานามันอิมาธรรมาเทวมรการ ข้าพเจ้าขอเชิญพระราชกุลท่านที่สองพระราชกุลฤาษีฤาษีตาไฟฤาษีตาลาดฤาษีตารอด ลุกบุกเคนลุกขึ้นมา

ไปพอก้าวไปแต่ก้าวแรกไม่เป็นไรอะไรอะไรอะไรอะไร คนละมุกอาจารย์ หลวงปู่เข็มคนละมุก นี่เรียกผีจีนมาเรียกหลวงปู่เข็มทำไมเนี่ย อาจารย์ขอโทษคนละมุก เจ้าจงมาเจ้าผี
เอาล่ะสิเมื่ออาจารย์จตุรงค์ทำพิธี
ก็มีผีโผล่มาจริงด้วย
เฮ้ยเจ้าผีตัวนี้ต้องการอะไร
และเราจะสามารถปราบได้หรือไม่
ต้องติดตามช่วงหน้าพักสักครู่เดียว